เรียกว่างานเข้าถึงหน้าบ้านก็ไม่ผิดค่ะ
สำหรับแม่ตุ๊กดวงตาตุงคมณีค่ะ
อยู่ดีนะคะก็มีการนำคลิปแม่ตุ๊กเนี่ย
ไปสัมภาษณ์อดีตพระดังที่อย่างที่ทราบกัน

หัวข้อและคำถามที่แม่ตุ๊กดวงตาถามอดีตพระท่านนั้นนะคุณผู้ชม

มันตรงกับข่าวที่เกิดขึ้นเหลือเกินค่ะ

จะทำยังไงถ้าเราเจอมิจฉาชีพที่มาในคราบบุญแล้วมาหลอกให้เราทำบุญ

ด้วยความที่ข่าวดังแล้วก็กระเทือนวงการพระพุทธศาสนา
เพราะว่าตอนนั้นที่ท่านเป็นพระท่านก็บอกว่า

เหมือนเป็นอาวุธ ร้ายที่ กลับมา ทำร้ายคน นี่ สำคัญมาก

ซึ่ง เรื่องนี้ นะคะแม่ ตุ๊กก็ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วนะคะเป็น กุศลเพียงไร

ไม่รู้หรอกนะคะว่าใครมีอะไรไม่ดีซ่อนไว้อยู่
ไม่ได้มีส่วนผัวพันเกี่ยวข้องอะไรกับเขาเลย
จังหวะมันแบบ เป็นพิธีกรสัมภาษณ์เฉย
แต่เมื่อเหตุมันเกิดขึ้นแบบนี้นะคะก็เป็นเรื่องของบุคคลมากกว่า
แล้วก็ไม่อยากให้ไปเหมารวมนะคะว่าศาสนาเสื่อม
แบบไม่ไม่ต้องศรัทธาแล้วอะไรแบบนี้ค่ะไปฟังเหตุผลแม่ตู้หน่อยค่ะ
ผู้มาก่อนการใช่คือเราสัมภาษณ์ไปเราก็ไม่รู้ว่าอะไรมันจะเป็นอะไรเราเราไม่ทราบเลยนะคะไม่คิดด้วยซ้ำนะว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นคนตัดคลิปมาได้เก่งมากเลือกเอาคำถามที่มันโป๊ะมากโป๊ะมากเลยอะมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะคะพระพุทธศาสนาก็ยังคงอยู่อย่าไปเสื่อมกับตัวพระพุทธศาสนาหรือว่าคำสอนของพระพุทธเจ้า
ส่วนตัวเป็นเรื่องส่วนบุคคล เห็นด้วยกับ ใช่มันโป๊ะมากเราก็แบบโอ้ดูแล้วอู้จังหวะ มันโป๊ะมากเลยค่ะแม่บอก